เหมือนกันสำหรับข่าวของอดีตนายกรัฐมนตรี
ห้ามปูไปเมืองนอกวืดซ้ำสารดีกาไม่อนุญาต
ศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการ
เมืองไม่อนุญาตให้พาน้องไป๊ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ
ก็เป็นคำตัดสินของทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่แหละค่ะ

ใช่คือจะขอพาน้องไป๊ไปเที่ยวญี่ปุ่น
สารก็บอกว่าไม่ให้ไปเพราะไม่มีเหตุอันสมควรค่ะ
ก็เป็นรายงานมาจากคนใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ที่บอกว่าสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ไม่อนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางออกนอกประเทศ
หลังจากที่แจ้งความประสงค์พาเด็กชายสุภเสกอมรชัดหรือว่าน้องไป๊ลูกชายเนี่ย
จะพาไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็อาจจะเดินทางต่อไปที่สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงด้วย
ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้

แล้วก็เป็นช่วงฉลองคริสต์มัสเป็นตัวด้วย
ซึ่งสารดีกาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีเหตุอันสมควร
ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์เองก็บอกนะคะว่ารู้สึกผิดหวังเหมือนกัน
แต่ว่าคำสั่งสารก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้ว
ก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามค่ะ
ก็ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณยิ่งรักได้นะ
ในไอจีก็มีการโพสต์ภาพเรื่อยนะคะ
พาดคู่กับลูกชายบ้างแล้วก็ไปตามที่ต่างบ้าง